หรือยังที่จะติดตามข่าวใหญ่กันมหากราบหวยสามสิบล้านยังคงต่อเนื่อง

อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพราะว่านานมาทียังพอดูได้นะ
ใช่ครับคืบหน้าที่บอกอายการไม่รับฟ้องหวยสามสิบล้านคืนสำนวนให้ตำรวจ
ทีนี้ต้องแยกแยะกันหน่อยว่าคดีหวย สามสิบ ล้านตอนนี้มีคดีอะไรบ้าง
เป็นคดีที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางฟ้องผู้ต้องหานั่นก็คือครูปีชา
และเจ๊บ้าบินในข้อหาร่วมกันแจ้งความเท็จ
ละหนึ่งนะนะครับอันนี้กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรับผิดชอบ
ข้อหาที่สองคดีที่สองคือคดีที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือว่าปปดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ในการเปลี่ยนแปลงสำนวนคดี
โดยมีผู้ถูกกล่าวหาสามคนว่าสนับสนุนให้เกิดการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ
นั่นก็คือครูปรีชาหนึ่งเจ๊บ้าบินสองและสามก็คือเจ๊พัดนั่นเอง
กลายเป็นสองคดีใหญ่ที่เราต้องติดตามกันนะครับ
คดีที่เกี่ยวกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คือพลตำรวจตรีสุทธิเนี่ย
คดีนี้บกปปเขาส่งเรื่องไปให้กองปราบ
เพื่อให้กองปราบส่งเรื่องต่อไปให้ปปชแล้ว
กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ปปชจะรับไว้พิจารณา
ทีนี้เมื่อวานมีความคืบหน้าในส่วนของอายการนะครับ
เพราะว่าอายการนำสองคดีใหญ่ที่ผมบอกไปเนี่ย

รวมกันซะเพราะเห็นว่าเกี่ยวเนื่องกันนะครับ
โดยนายพิทักษ์อบสุวรรณอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
นายพรชัยชนวานิสกุลบรองอธิบดีอายการสำนักงานคดีอาญา
นายประยุทธ์เพชรคุณบรองโฆษกสำนักงานอายการสูงสุด
และคณะทำงานร่วมกันแถลงข่าวสำนวนคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
โดยแถลงแบบนี้ครับบอกว่าตามที่ตำรวจกองปราบ
นำสำนวนที่ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
กล่าวหานายปรีชาไคร่ครวนและนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
เป็นผู้ต้องหาตามกฎหมายอาญามาตราร้อยเจ็ดสิบสอง
ร่วมกันแจ้งข้อความเท็จร่วมกันแจ้งข้อความอันเป็นเท็จ
เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนทำให้ผู้อื่นเสียหาย
และร่วมกันแจ้งข้อความเพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เป็นคดีที่หนึ่ง นะครับ
และ สอง การพิจารณาสำนวน อัยการเนี่ยยังไม่ได้พิจารณาในเนื้อหาข้อเท็จจริง
แต่พิจารณาในปัญหาข้อกฎหมายก็พบว่านายปรีชากับนางสาว
รัตนาพรหรือเจ๊บ้าบินถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำผิด
ของพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีด้วยในฐานความผิดของเจ้าพนักงาน
ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด และมาตรา
กันแกล้งดำเนินคดีให้ต้องรับโทษอาญา
คดีนี้ จึงเป็นคดีที่เกี่ยวพันกันตามกฎหมายพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในมาตรา แปดสิบ
และพรบมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันปราบปรามการทุจริตมาตราสี่
ดังนั้นหมายถึงอะไร ดังนั้นหมายถึงว่า สองสำนวนนี้จะต้องส่งให้ปปช พิจารณา นะครับ ค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมไปฟังไปว่า
คดีที่ตอนนี้บกปปกำลังดำเนินการกับพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุล
อดีตผู้การจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ตอนนี้กองปราบกำลังส่งไปให้ปปชพิจารณา
ดังนั้นเมื่อคดีของครูปรีชาเจ๊บ้าบินในคดีแจ้งความเท็จ
มันเกี่ยวพันกันในฐานะที่ครูปีชาเจ๊บ้าบินและเจ๊พัดเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบด้วย
ดังนั้นจึงต้องส่งสำนวนคดีทั้งสองคดีไปให้ปปชเป็นผู้พิจารณาสำนวนตามกฎหมาย
อาศัยอำนาจตามระเบียบอายการสูงสุดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อ หกสิบ นะครับ
ส่วนปปชจะพิจารณาไต่สวนจะมีคำสั่งอย่างไรต่อไป
อายการนั้นจะไม่ก้าวล่วง
ก็คือปกติแล้วคดีนี้นะคะไม่ว่าใครจะเป็นคนทำคดีปปปท
หน่วยงานของตำรวจกองปราบทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนสืบสวน
สำนวนให้เรียบร้อยแล้วก็จะต้องส่งให้กับอายการ
ซึ่งจริงแล้วอายการจะต้องเป็นผู้ดำเนินคดี
แต่ทีนี้การแถลงข่าวของสำนักงานอายการเมื่อวานนี้ออกมาเป็นการสรุปว่า
อายการจะไม่รับคดีนี้ไว้พิจารณา
จะไม่พิพากษาคดีนี้ให้
เพราะถือว่าในความผิดของทั้งสามคนจำเลยทั้งสามคนนี้นะคะ
เจ๊พัดเจ๊บ้าบินและครูปรีชาไปเกี่ยวเนื่องกับการทำหน้าที่โดยมิชอบของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
เพราะฉะนั้นแล้วปปชสิถึงจะต้องเป็นหน่วยงานที่ถูกต้อง
ที่จะเอามาเอาคดีนี้เอาไปทำ
ในเมื่อมันเกี่ยวพันกันนะครับ
ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหาได้มีการทำหนังสือร้องขอให้ปล่อยตัว
ทางคณะทำงานอายการได้ทำหนังสือถึงสารอาญาขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาตามกฎหมายไปแล้ว
ผู้ต้องหาที่ว่านี้ก็คือครูปีชาและเจ๊บ้าบิน
ซึ่งสารได้มีคำสั่งอนุญาตแล้วเช่นเดียวกัน
เพราะถือว่าครบกำหนดฝากขังสี่สิบแปดวันเมื่อวานี้
ซึ่งทางอายการก็ได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของผู้ต้องหาด้วย
ทีนี้แหละครับการปล่อยตัวผู้ต้องหาไป
ทั้งที่จริงแล้วก็ได้รับการประกันตัวไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะ
หลายคนก็มองว่าทั้งการปล่อยตัวทั้งที่อายการไม่รับคดี
ถือว่าหลุดหรือเปล่า
อันนี้จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนี้แล้วเหรอ?
ครูปีชาจะหลุดคดีหรือเปล่า
ฟังคำชี้แจงของทางอายการกันนะครับ
ทางคณะทำงานเนี่ยก็เห็นว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขังผู้ต้องหาไว้นะครับ

คืนสำนวนนะครับให้พนักงานสอบสวนเป็นดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
ความหมายก็คือไปส่งที่ คณะกรรมการปปชนะครับ
เพื่อที่จะให้ทางนั้นเนี่ยนะครับเห็นสมควรที่จะไต่สวนหรือไม่
ซึ่งเป็นอำนาจของของปปชนะครับ
ไม่ใช่การยุติการดำเนินคดีนะครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของการคืนสำนวนการสอบสวน ให้พนักงานสอบสวนไปดำเนินการต่อไปนะครับ
เพราะพฤติการแห่งคดีนี้ที่เราดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันเกี่ยวพันกัน
ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยเอาไปส่งปปชนะครับ
ไม่ใช่ยุติการดำเนินคดีคนละเรื่องนะครับ
นี่แหละครับไม่ใช่ยุติการดำเนินคดีนะ
ถ้าฟ้องคดีจะอยู่ในอำนาจพิจารณาของสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ตามพรบวิธีพิจารณาคดีอาญาทุจริตมาตรา แปด
นี่คือขั้นตอนนะครับอายการไม่ได้สั่งยุติคดี
แต่พิจารณาในข้อกฎหมายแล้วเห็นว่าต้องให้ปปชดำเนินคดีต่อนะครับ
และยังบอกแบบนี้ ตอบคำถามสื่อมวลชนถึงเรื่องที่ว่าโอ้
ทางกองปราบส่งสำนวนมาให้อายการตั้งแต่วันที่สี่เมษายนแล้ว
ต้นเดือนเมษายน สองสัปดาห์ อัยการเนี่ยถึงมาบอกว่าอัยการไม่รับ

เออเอ๊ะทำไมถ้าไม่รับทำไมไม่บอกตั้งแต่ต้นหรือว่าอย่างไรแล้วพิจารณารอบหรือยัง
คืออันนี้เป็นคำถามที่ต้องถามอายการอายการท่านก็ตอบนะครับ
บอกว่า อายการรับสำนวนไปนานกว่าสองสัปดาห์อายการก็ไม่ได้ละเลย
อายการถือว่าไม่ได้นานเกินไปในการพิจารณานะครับ
เพราะว่าช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีทั้งวันหยุด

งกรานก็หยุดยาว และอัยการเองก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับค่ะ ค่ะ
อายการทำงานรอบครอบถี่ถ้วนและไม่ใช่มวยล้มต้มคนดูด้วย

ใช่ครับทีนี้ใครต้องรับลูกต่อล่ะคุณกองปราบไง

กองปราบเอาสำนวนจากอายการไปส่งปปชแล้วหรือไม่อย่างไร
ตอนนี้ทางกองปราบเองนะครับทางรองผู้บังคับการกองปราบ
พันธ์ตำรวจเอกสุวัสดิ์แสงนุ่ม บอกว่ากองปราบเนี่ย
รับสำนวนคืนจากอายการแล้ว

ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
และก็ส่งสำนวนต่อไปให้ปปชพิจารณาชี้มูลความผิดแล้วนะครับ

ยืนยันว่าการรวบรวมสำนวนและการส่งสำนวนคืนให้กองปราบ
อายการในครั้งนี้ไม่กระทบต่อคดี
อีกทั้งยังมีความเห็นสอดคล้องกับอายการด้วยว่า
การรวมสำนวนกันนั้นของทั้งสองคดีเนี่ยนะ
ถ้าสารพิพากษาว่าผู้ต้องหาผิดจริง
ผู้ต้องหาจะได้รับโทษหนักขึ้นนะ

ไม่ได้หายไปสักคดีเดียวนะฮะ
มารวมกันอยู่เป็นสองคดีที่ปปชพิจารณา
ดังนั้นถ้ารับโทษโทษหนักเท่ากับสองข้อหานั่นแหละ

เท่ากับ หนึ่ง ข้อหาทั้งแจ้งความเท็จกับ สอง ข้อหาในการสนับสนุน
ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ

เมื่อวานนี้นะคะครูปรีชาก็ พูดถึงเรื่องของการแถลงของอัยการที่ออกมา
ที่โอนสำนวนคดีกลับไปให้ที่กองปราบและบอกให้กองปราบเอาไปให้ที่ปปช.
เพื่อพิจารณาชี้มูลความผิดกันต่อไปเนี่ยนะคะ
บอกไม่ได้กังวลใจนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ฟังแล้วเรียบร้อยเรื่องราวทั้งหมดที่อายการแถลงออกมา
ส่วนเจ๊บ้าบินบอกพอใจเลยที่สำนวนถูกโอนไปให้ปปช.
ยินดีให้ตรวจสอบเต็มที่เลยหลังจากนี้ถ้าเรียกไปให้ปากคำก็จะไปเหมือนเดิมนะคะ
ความเคลื่อนไหวของครูปีชากันก่อนได้พูดถึงกรณีที่สำนักงานอายการสูงสุดแถลงข่าว
โอนคืนสำนวนให้กองปราบส่งต่อให้ปปชโดยระบุว่าจะขอปรึกษาทนายความว่าจะทำอย่างไรต่อไป
แต่ทีนี้เบื้องต้นหากปปชหมายเรียกมีหมายเรียกออกมา
จะไปรายงานตัวเหมือนเดิมให้ปากคำตามปกติและจะถือโอกาสด้วย
จะยื่นร้องขอความเป็นธรรมกับปปชเพราะมั่นใจตัวเองไม่ได้ทำความผิดใด
โดยเฉพาะการแก้ไขสำนวนลอตเตอรี่สามสิบหวยสามสิบล้านบาท
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องมีหน้าที่ให้ปากคำก็พูดไปตามความจริง
และระหว่างที่ทีมข่าวกำลังพูดคุยกับครูปรีชาอยู่นะคะ
ครูปีชารับโทรศัพท์ตลอดเวลาเลยพูดคุย
คือผู้สื่อข่าวของเราก็ได้ยินนะคะว่าครูปีชาพูดถึงเรื่องอะไร
เป็นเรื่องของคดีความเกี่ยวกับครูปรีชานี่แหละ
ซึ่งเป็นการพูดคุยกับทนายนะคะ
โดยทนายแนะนำว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนให้ทำตามที่เจ้าหน้าที่ร้องขอ
หากเชิญตัวไปก็จะไปให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้ววันนี้ครูปรีชานะคะช่วงเวลาแปดโมงครึ่งเช้านี่แหละ
จะเดินทางไปรายงานตัวที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เป็นการไปรายงานตัวนัดสุดท้ายตามนัดหมายตามปกติ
และจะไปพร้อมกับทนายความด้วยนะคะ
ฟังเสียงครูปีชาที่พูดคุยกับทีมข่าวเราเมื่อวานนี้ค่ะ
ทนายท่านก็บอกว่า เดี๋ยวเรื่องเนี่ยทาง กองปราบก็จะส่งไปที่ปปช นะ
สำนวนก็จะเข้าสู่ที่ปปช.
ทางปปชท่านก็จะต้องดูเรื่องของสำนวนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ ดังนั้น ในเราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายไป
ก็คือร้องขอความเป็นธรรม ไปทุกขั้นตอน

มีอะไรเพิ่มเติมไหมนอกจากไปรายงานตัว
พรุ่งนี้ก็ไปรายงานตัวอย่างเดียวนะครับ

ทนายวิเคราะห์ไหมว่าจากนี้เราจะต้องทำยังไงต่อไปบ้าง
จากนี้เราก็เตรียมเข้าสู่กระบวนการศาล
เพราะสารแพ่งพิจารณาไต่สวนวันที่หนึ่งถึงสี่
แล้วก็สารที่ฟ้องเองเรื่องอาญาก็วันที่สี่มิถุนา
ครูปีชาก็พูดถึงเรื่องของคดีแพ่งด้วยนะครับ
แพ่งนี้อยู่ที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ

ถ้าปปชมีหมายเรียกให้ไปรายงานตัวไปให้ปากคำไปไหม
ครูปีชาบอกก็จะไปตามปกตินะครับ
แล้วก็ถือโอกาสยื่นร้องขอความเป็นธรรมกับปปชด้วยซะเลย
เพราะมั่นใจว่าตัวผมเองไม่ได้ทำความผิดนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้เราก็ถามว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยครูปรีชาทำอะไร
ครูปีชาก็บอกว่าเขียนหนังสืออยู่นะตอนนี้
พร้อมนำต้นฉบับเอาให้ผู้สื่อข่าวดู

ขออ่านดูนิดนึงสะดุดตรงที่คำที่พูดว่า
ผมเป็นคนเดินช้าแต่จะไม่เดินถอยหลัง
โดยครูปีชาบอกว่านี่ถือเป็นตัวตน

แม้ว่าจะถูกสังคมติเตียนก็ไม่เป็นไร
ได้ตั้งสติแล้วไม่เครียดกับเรื่องนี้
อยากถ่ายทอดให้เป็นความรู้แก่คนอ่าน
โดยรู้ว่าหากมีคดีต่าง
ใครถูกดำเนินคดีจะต้องทำตัวอย่างไร

ครูปีชาบอกการทำใจยอมรับกับเสียงติฉินนินทา
หากออกมาเป็นรูปเล่มแล้วจะแจกให้กับคนที่สนใจ
แบ่งเป็นสองตอนนะครูปีชาจะแบ่งเป็นสองตอนนะฮะ
หากได้รับความสนใจมากก็จะเอาไปขายเป็นรายได้
อบให้เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนนะคะ
มีเวลาว่างก็นั่งเขียนเรื่องราว
คดีหวยสามสิบล้านซึ่งเป็นคดีที่เป็นบทเรียน
ให้กับผมเองเป็นบทเรียนให้กับประชาชนทั้งประเทศ
แล้วก็หนังสือเล่มนี้ก็เลยเขียนขึ้นมา
โดยใช้ความจริงใช้ข้อเท็จจริงใช้ประสบการณ์
เผื่อทุกท่านได้อ่านแล้วก็ทุกท่านเนี่ยอาจจะวันหนึ่ง
อาจจะมีเรื่องคดีความ ก็สามารถที่จะเอาหนังสือเล่มนี้
เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนเป็นวิธีการที่จะทำยังไง
ให้เรามีอยู่กับคดีความได้อย่างมีความสุข
ซึ่งเวลาเรามีคดีความเนี่ยทุกท่านก็จะมีความทุกข์
แต่ผมจะอยู่คดีความอย่างมีความสุข
แล้วก็เตรียมตัวที่จะต้องเตรียมหลักฐานต่าง
ในการต่อสู้คดีความอย่างไรนั่นเองครับ
คือจะบอกตัวเองว่าตนเองเป็นคนที่เดินช้า

คำว่าเดินช้าหมายถึงเดินอย่างรอบคอบ

จะเดินไปอย่างอย่างสง่างาม ซึ่งสังคมมองเรายังไง
ก็ขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ที่ยืนเคียงข้างแล้วก็ยอมรับความเห็นของทุกคนนะ
แต่วันหนึ่งถ้าผลออกมาเป็นอย่างไร
สังคมค่อยแซงชั่น สังคมค่อยชื่นชม
หรือสังคมค่อยติเตียนก็แล้วกัน
เมื่อสักครู่คุณสืบสกุลบอกว่ามีเป็นสองตอนใช่ไหม
พ็อกเก็ตบุ๊คของครูปีชาเป็นสองตอน
ตอนแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนตอนที่สองเป็นเรื่องหลังจากที่ถูกจับกลุ่ม
กลายเป็นผู้ต้องหาโดยที่ไม่ทันตั้งตัว
จะทำอย่างไรในการที่กลายเป็นผู้ต้องหาโดยไม่ทันตั้งตัว

ครูปีชาบอกว่าหากหนังสือถูกเผยแพร่
จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมให้ได้ศึกษากัน
เผื่อใครที่ไม่คิดว่าตัวเองจะโดนคดี
ส่วนความเคลื่อนไหวของเจ๊บ้าบินเมื่อวาน
ทีมข่าวของเราไปก็ไปพบอยู่ที่บ้านพักนี่แหละ

ที่ผ่านมาขายอยู่ที่ตลาดที่เดิม

ที่อายการโอนสำนวนไปยังปปช.
มองว่าหลักฐานที่จะเอาผิดตัวเธอยังไม่เพียงพอ
ยืนยันว่าไม่ได้สนับสนุนให้เจ้าหน้าที่บิดเบือนสำนวนแต่อย่างใด
แต่ยอมรับว่าสำนวนที่เห็นล่าสุดไม่ตรงกับคำบางส่วน

เพราะในตอนแรกเจ๊บ้าบินบอกอาจจะอ่านทบทวนไม่ละเอียด
ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาบิดเบือนหรือทำให้สำนวนกลมกลืนค่ะ
คำอธิบายของเรามันพร้อมแล้ว
ข้อหานี้เราก็ไม่เข้าใจว่ามันมันยังไง

คนตอบแล้วก็พนักงานสอบสวนเป็นคนถาม
เราก็ไม่เข้าใจว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ยังไง
เคยเห็นความผิดพลาดในสำนวนไหมครับ
ที่พนักงานสอบสวนทำทำไว้
ก็มีที่ปปชบ้างเป็นบางคำ
เป็นเป็นบางตัวอักษร
มันแตกต่างจากที่เราเคยอ่านก่อนที่เราจะเซ็นใช่ไหมครับ ค่ะ มัน

หรือว่าเป็นเพราะว่าสายตาเรามันไปไม่ทั่วถึง
เพราะเราก็อายุมากสายตาก็มีปัญหาบ้าง
ณเวลานั้นเราจึงอ่านบ้าง
ตรงคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหามันก็เลยมีปัญหา
ในขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังพูดคุยกับเจ๊บ้าบิน
ไปสังเกตเห็นว่าเจ๊บ้าบินใส่สร้อยเหมือนกับครูปรีชาเลยเนี่ยค่ะ
สร้อยคอเป็นสีดำนะเป็นเชือกนะคะ
และก็มีวัตถุวงมงคลลักษณะทรงกลม
ด้านหน้าเป็นรูปพระสงฆ์รูปหนึ่ง
ด้านหลังเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ห้า
ซึ่งเจ๊บ้าบินบอกว่าถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้มาจากผู้ทรงศีลวัดแห่งหนึ่ง
ไม่ได้บอกว่าที่ใดนะคาดว่าน่าจะเป็นที่เลยนะคะมีคนคาดการณ์ว่าอย่างนั้นนะคะ
บอกเป็นเครื่องที่ป้องกันคุณสัยและอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น
เพราะตั้งแต่มีคดีความก็ไม่รู้ว่าใครที่คิดไม่ดีกับตัวเองบ้างนะคะ
เจ๊บินอธิบายเรื่องของของขลังให้ฟังค่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันมันคือศาสตร์ด้านไหนนะ
คนให้ให้ด้วยใจให้ด้วยความหวังดี
เป็นผู้ปฏิบัติธรรมคิดว่าเขาก็ทำดีอะ

ปฏิบัติธรรมเราเชื่อว่าเป็นคนดีทุกคน
ช่วงที่คดีกำลังฮิตนะ
เดือนมกราคมเดือนกุมภาพันธ์

และทีนี้บางคนไปเจอเจ๊บ้าบิน

ก็เลยทำให้เจ๊บ้าบินบอกรู้สึกดีขึ้นดีขึ้นไม่เครียด
และวันนี้เองนะคะสิบเก้าเมษายน
บ้าบินก็จะต้องเดินทางมารายงานตัวต่อสารอาญาตามนัด
โดยจะเดินทางไปพร้อมกับทนายความเช่นเดียวกับคุณครูปรีชา

ส่วนอีกหนึ่งคนต้องดูความเคลื่อนไหวกันหน่อย
บ้านเงียบเลยนะแต่มีคนอยู่นะ
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านค่ะ
พบพันรยาออกมาบอกว่าตอนนี้หมวดจรูนพักผ่อน

หากพร้อมเมื่อไหร่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
จะแจ้งกับสื่อมวลชนเองตอนนี้รออย่างเดียวค่ะ